บางคนถามผมบอกผมว่าคุณชนะ

ขอได้ไหมบางคนอยู่ในกรุงเทพ
ขอแบบอร่อยในกรุงเทพ

ไปที่ร้านร้านนี้ได้เลยครับ

แล้วที่สำคัญราคาไม่แพง

ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน
คิวปล่อยนะพี่อาม อ่า

คุณผู้ชมครับเวลานี้มันผ่านไปเร็วแป๊บเดียว
ทีมงานจะไปด้วยเหรออย่างนั้นขึ้นรถตามมาเลย
เอาทีมงานจะไปด้วยเหรองั้นขึ้นรถตามมาเลย เอาละมาเลยมาเลย ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
โอ้เย็นสบายอย่างเย็นอะ
ก็ใช่นะสิครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำเนี่ย

โอ้ยดีจริงอะทันสมัยมาก

จะบอกว่าครบเครื่องเพราะ All New Mu X คันนี้
นอกจากจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วย
รีโมทเอนจินสตาร์ทภายนอกรถในระยะ ยี่สิบ เมตรแล้ว
พร้อมระบบ Jam Protection ป้องกันการหนีบอีกด้วย
บอกเลยว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ได้ดีมากเลยล่ะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านสอหน้าวัง

นี่ก็อยู่ตรงข้ามกับสารว่าการกรุงเทพมหานคร
แถวเสาชิงช้าไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ถามว่าร้านนี้เมนูไหนเขาเด็ดล่ะครับ
นี่เขียนเอาไว้หน้าร้านตรงป้ายเนี่ย
สุกี้รสเด็ดเส้นหมี่ผักกระเฉด

วันนี้รสชาติอาหารเขาจะอร่อยสมชื่อหรือไม่ครับ

บอกเลยว่าวุ่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครัว
เอ๊ะท่านนี้ยืนอยู่กับเราสวัสดีนะครับ

คุณสมศรีซึ่งเป็น เป็นเจ้าของร้านนะคะ
งั้นสอหน้าวังอันนี้ย่อมาจาก

ก็คือสมศรีสมศรีหน้าวัง
ก็ย่อเป็นสอหน้าวังจะได้จำง่าย
งั้นเราไปพูดคุยกับเจ๊สมศรีเจ้าของร้านกันครับ

เอาล่ะก่อนที่จะไปชิมอาหารกันนะครับ
ขออนุญาตคุยกับเจ๊สมศรี

สอหน้าวังเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ

มีแค่เมนูเดียวเลยไหมเป็นก๋วยเตี๋ยว

มีเมนูเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ก็ทำมาได้ปีกว่าก็มา

ก็เลยคิดทำสุกี้ขึ้นมาแล้วก็ทำหมี่กระเฉด
เอาล่ะวันนี้เตรียมเมนูเอาไว้นะฮะ

เมนูแรกคือ หมี่กระเฉด

มันไม่เหมือนตอนที่ผักกระเฉดแล้วนุ่มกับเขา

รสชาติก็กลมกล่อม
นี่นิ่มกว่าและกลมกล่อม
ส่วนต้มยำหมูเด้งไข่เจียวล่ะครับ

เครื่องถึง เครื่องถึง
อ้าวอยากรู้เหมือนกันว่าเครื่องถึงจะถึงแค่ไหน

กับสองเมนูเด็ดที่เจ๊สมศรีเขาแนะนำมา

ผัดหมี่ผักกระเฉด
หมึกเขามาเป็นชิ้นอย่างนี้

ช้อนนี้คำนี้ครบหมดเลย
เท่านั้นไม่พอทุกเมนูถ้าคุณจะเพิ่มรสชาติ
นี่เลยครับพริกน้ำปลาของที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
อย่างแรกคือได้กลิ่นกลิ่นหอมแล้วพอตักเข้าไปแล้วเนี่ย

พระเอกผมยกให้กระเฉด

กรอบอ่อนแล้วก็มีความแบบกรุบ
ได้รสชาติของผักกระเฉดมากเลยครับ
แล้วนี่ต้องสั่ง
เนี่ยเหมือนอย่างที่เจสมศรีบอก
ตัวน้ำซุปของต้มยำเนี่ยเออสดไปแล้วมันคล่องคอ
เปรี้ยวนำครับแล้วก็จะมีความเผ็ดมีความหวาน
มีความนัวตามมาแล้วมันมีความขลุกขลิกเข้มข้นมากขึ้น

หมูเด้งเขาลวกอยู่หน้าร้านเป็นชิ้นชิ้นเลย
หรือคุณสั่งเป็นผัดหมี่แบบนี้หรืออีกอย่างสุกี้ก็ทีเด็ดอร่อยเหมือนกันครับ
ที่วางอยู่ถามว่าราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ต้มยำหมูเด้งไข่เจียวสองร้อยบาทผัดหมี่ผักกระเฉดราคาก็แปดสิบบาทครับ
ซึ่งโดยรวมแล้ว ผัดหมี่ผักกระเฉดนี่คือของขึ้นชื่อ มาแล้วต้องสั่งครับ
วิธีเดินทางมาร้านสอหน้าวังเดินทางมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
วิ่งตรงเข้ามาที่ถนนดินสอตรงมาจนถึงศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
แล้วจะเห็นร้านสอหน้าวังเป็นตึกแถวอยู่ตรงข้ามกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
มีป้ายร้านให้เห็นชัดเจน หรือสังเกตง่ายๆ ร้านจะอยู่ฝั่งเดียวกับร้านมนนมสด
ขอบคุณมากนะครับ
และในสัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม All New Mu X
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ส่วนในวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านสอหน้าวังอร่อยจริงเด็ดมาก

ดูแล้วแบบรสก็อร่อยร้านก็ขับดีจังเลย

เออรสชาติอร่อยรถก็ขับดี

ก็ขับรถไปกินอาหารอร่อยกันได้